วันนี้ไปดูผู้ต้องหาคนหนึ่งหลบหนีออกมาจากห้องขังในโรงพักของสถานีตำรวจภูธรเมืองกาฬสินธุ์นะครับ
สุดท้ายก็ตามจับได้เขาบอกว่าเขาอยากกลับบ้านไปหาลูกไม่อยากติดคุกก็เลยหนีออกจากห้องขังซะเลยนะครับ
คนที่หลบหนีจากห้องขังคือนายสุมราชจันปาหอมอายุ ยี่สิบห้า ปีครับ
อยู่ที่หมู่สามตำบลภูปออำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะฮะเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดก็ฉวยโอกาสขณะที่พิมพ์ลายนิ้วมือนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่เผลอแล้วก็หลบหนีไปนะต่อมาก็ตำรวจตามจับได้ครับนะฮะแล้วก็ตามจับได้พร้อมกับเพื่อนเลยนะคือนายธนินทรดอนจันโคตรเป็นเพื่อนที่ขับรถไปส่งที่ทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน นายธนินทรบอกว่านายสุราชเนี่ยขอให้ไปส่งที่ทุ่งนาไม่รู้เลย

เพื่อไปหาลูกนะแล้วก็กำลังจะหลบหนีไปที่ทุ่งนาท้ายหมู่บ้านให้เพื่อนช่วยไปส่งแต่ก็ถูกตามจับกุมได้ก่อนก่อนจะถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติมคือหลบหนีการจับกุมแล้วก็ส่งไปฝากขังต่อศาลทันทีติดนานกว่าเดิมอีกนะครับอืม